เอาละเรื่องของถ้าเจอเราที่ตลาด
จะตะโกนอะไรกันยังไงมากันเยอะแยะ
แต่ว่าทั้งสองสาวเห็นบอกว่าพวกคุณก็ไปลุยตลาด

ถูกต้องเอาดิฉันก็ขอหนีคุณชนะไปบ้างสิคะ
ได้เวลาของสองสาวแล้วค่ะคุณชนะ
บ่อยเออก็ต้องให้สองสาวเขาไปตะลุยตลาด
จะต้องโดนทิ้งอีกสักกี่ครั้ง
ไม่ได้น่าสงสารขนาดนั้นนะคะชีวิตคุณ คุณผู้ชมถ้า
เกิดว่าไปเจอเราที่ตลาดแล้วจะตะโกนว่าอะไร
ไม่รู้แต่ว่าเราอยากจะตะโกนดัง
เพราะว่าเรามีของรางวัลไปแจกคุณผู้ชม
และเราสองคนดิฉันกับคุณนิวนาวบุกไปหาคุณผู้ชม
พ่อค้าแม่ค้าถึงตลาดยิ่งเจริญเลยค่ะ
บรรยากาศสนุกสนานขนาดไหนไปดูจ้า
สิ้นสุดการรอคอย การกลับมาอีกครั้ง
ของพิธีกรตลอดข่าว
ฮะ
แล้วค่ะคุณน้องค่ะเราจะโพสต์ไปถึงไหนคะ
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดยิ่งเจริญ
แหมสองพิธีกรสาวของเรา
บุกมาถึงตลาดยิ่งเจริญทั้งที
ก็ต้องมีของรางวัลมาแจกอย่างแน่นอน
แต่ก่อนจะไปมอบโชคให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดแห่งนี้
เราไปหาของกินอร่อยๆกันก่อนดีกว่านะ
ตามสโลแกนกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
และถ้าพูดถึงร้านเด็ดที่อยู่คู่กับตลาดยิ่งเจริญแล้วล่ะก็
ต้องมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือต่อยิ่งเจริญแห่งนี้
โอ้โห ลูกค้าเยอะแยะขนาดนี้
ไม่ต้องสงสัยเรื่องรสชาติเลยล่ะครับ
เพราะเขาว่ากันว่ายอดเยี่ยมแบบสุดจัดประหลัดบอกมากๆ
ว่าแล้วเราไปคุยกับเจ้าของร้านกันสักหน่อยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะเฮียติค่ะ

เราก็มีสูตรของเราที่คิดค้นขึ้นมาเอง
ซึ่งเราเป็นคนจีน เรามีเห็ดหอมเป็นต้นตำรับของสมุนไพรจีนอยู่แล้ว ค่ะ

แล้วไม่ใช่แค่ก๋วยเตี๋ยวเรือมาที่นี่เนี่ยจะต้องสั่งอีกอย่างหนึ่ง

อุ้ยหอมมากค่ะ อือหือ แต่จมูก
นี่คือหมูสะเต๊ะเตาถ่าน

ไม้ กงกลางหอม เฉพาะตัว โอ้โหเครื่องเทศอะ

อันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบสูตรแบบบดถั่วละเอียดครับ

เห็นเขาบอกว่านี่มีการท้าประลอง

พวกเราสองคนจะขอท้าประลองได้ไหมคะ

คือให้ท้าประลองกับนักกินดุประจำตลาด
ใช่ใช่ใช่

พิธีกรของเรานั้น

ลองกับตัวแทนคนกินดุของตลาดซะอย่างนั้น
แถมมีการเดิมพันอีกว่า

ใครกินได้เยอะกว่าจะได้กินฟรี

จะต้องจ่ายเงินค่าก๋วยเตี๋ยวทั้งหมด
ถึงแม้ว่างานนี้จะสองรุมหนึ่ง
แต่มองมุมไหนก็ไม่เห็นเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะแม้แต่นิดเดียวเลยล่ะครับ ที่คุณนิวนาวและคุณใบตองขอท้าแข่งเนี่ยก
เพราะว่าอยากจะลองท้าทายตัวเองดูว่า
เหมาะกับบททดสอบของทางร้านเขาไหม
ต้องบอกก่อนเลยว่าร้านนี้เขามีบททดสอบมาให้ลูกค้าได้ท้าประลองกัน

ล่ะครับเนี่ยแต่ถ้า
เป็นกลุ่ม สองถึงสี่ คน ถ้าแน่จริงนะ กินให้ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ชาม
ก็จะได้กินฟรีเหมือนกัน
นอกจากนี้ถ้ากินถึงจำนวนที่ร้านกำหนดไว้
เจ้าของร้านเนี่ยเขาก็จะใจดีแถมเงินให้อีกด้วยล่ะครับ
อ้าวเฮ้ยแอบขี้โกงเขาซะอย่างนั้นแพ้แล้วก็ยอมรับเถอะครับ

อันนี้ก็ต้องจ่ายสิครับตามกติกา
แป๊บนึงนะคะ นั่นไงไม่มาคุณชนะแพ้
แพ้ต้องจ่ายจ่ายด้วยนะแค่นี้นะมาจ่ายนะโอเค

ในตลาดแห่งนี้แล้วล่ะครับ เรากินอิ่ม
แล้วแบบนี้นะได้เวลาออกตามหาผู้โชคดีแล้ว
มองซ้ายมองขวาไปก็เจอพ่อค้าแม่ค้า

ขายอะไรบ้างคะป้าต้อยจ๋า
เหนียวมะม่วงข้าวเหนียวสังขยาหน้าปลาหน้ากุ้ง
มีหลายอย่างเห็นมีตะโก้มีขนมต้มต่างๆ

ขนมทำเองข้าวเหนียวมูลทำเองไหมคะ

โอ้โอ้ไม่น่าถาม
มุกของน้องใบตองเนี่ยทำเอาป้าต้อยถึงกับส่ายหัวเลยล่ะ

แน่ สงสัยเราจะเจอแฟนไทยรัฐทีวีเข้าให้แล้วล่ะครับ

พี่หนุ่มกับพี่เป๊กกี้ เปิดไทยรัฐทีวีแสดงว่า
เป็นแฟนประจำไทยรัฐทีวีใช่ไหม แบบนี้เดี๋ยว ใช่ใช่

ของรางวัลมาแจกแต่ตอบคำถามก่อนคำถามหนู

รายการตลอดข่าวเนี่ยออกอากาศกี่โมงคะ

อุ้ยอะไรนะคะ ตอบอีกทีแปดโมงสี่สิบนาที ถูกไหมคะคุณแม่คะ ถูกต้องค่ะ รับรางวัล
เลยแบบนี้เราก็มีเสื้อยืดสวยๆ
เสื้อยืดตลอดข่าวมอบให้กับป้าต้อยแห่งร้านป้าต้อยขนมหวานไปเลยค่ะ

อิ่มอร่อยกันไปก็หลายร้านแล้วนะแม่

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณแม่ค่ะอ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอยู่เลย

ผักไฮโดรโปนิกเป็นยังไงแม่จ๋า
ก็ปลอดสารพิษไงลูก

อันนี้ถือว่าเป็นแฟนไทยรัฐอีกคนนึง
แม้ว่าจะเป็น แฟนในลักษณะของการอ่านหนังสือนี่ไงคะ

ไทยรัฐทีวีมีถ่ายทอดสดแน่กีฬาดีนะคะคุณ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีของที่ระลึกเป็นการขอบคุณแฟนไทยรัฐตัวจริงของเรามอบไปเลยค่ะเสื้อยืดไทยรัฐ ไม่ว่าคุณ
มพ์ไทยรัฐ หรือดูไทยรัฐทีวี ก็เป็นผู้โชคดีได้เหมือนกัน หากแฟนไทยรัฐทีวีท่านใด เห็นพิธีกรต

ตะลุยตลาดที่ไหนอย่าลืมยกมือดักกวักมือเรียกกันได้นะ
ครั้งหน้าเรายังอยู่กันที่ตลาดยิ่งเจริญเหมือนเดิม
เพิ่มเติมคือรางวัลที่ยังมีมาแจกกันอีกมากมาย
ติดตามชมกันได้ตอนต่อไปครับ โอ้โห สนุกมากเล

มาหาผมบอกว่าคุณชนะมาจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวด้วย

ไม่เคยนะผมกินทุกครั้งแล้วผมจ่าย
ที่แท้สองสาวเนี่ยไปกินก๋วยเตี๋ยวแถวนั้น

ผมต้องดูแลคุณเนี่ยนะเหมือนลูกเหมือนหลานเลยนะ

คุณจี๊บบอกว่าถ้าเกิดเจอคุณชนะจะพาไปเลี้ยงข้าว